คลิปนะคะชอบทานปลาบึกกันไหมคะ

แล้วพี่เคยเห็นเหมือนลักษณะเป็นเส้นหรือเป็นอะไรอะใน
ในวงของปลาหมึกไหม?

เยื่อไอ้ ตัวมันเวลา เราเราทำปลาหมึกบางบางคนเขาชอบลอก ไม่รู้อะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ดูดูเลยค่ะ แบบไหน

เอาไว้ก่อน พักไว้ก่อนนะคะพักก่อนนะคะ
คุณผู้ชมเจ้าของคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณส้มนะคะ
นักข่าวของเราติดต่อไปที่เจ้าของคลิปคุณส้ม
คุณส้มบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดสกลนคร
แต่จานเพื่อนนี่สิคะมีปัญหาเพราะสั่งกะเพรารวมมิตร
กินจนเกลี้ยงจานแล้วอะเนี่ยเหลือชิ้นสุดท้าย
หมึกชิ้นสุดท้ายมีเส้นขาวเรียงกันแบบนี้ตกใจ
กลัวว่ามันจะคือพญาติเหมือนพญาติไหมคล้าย
ก็เลยเอาภาพนี้คลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลนะคะตั้งคำถาม
ปุจฉาแบบนี้ว่านี่คือพญาติใช่ไหม
ชาวเน็ตมาระดมกำลังความคิดเห็นกันค่ะ
คุณผู้ชมมาตอบนะคะแล้วส่วนใหญ่บอกว่านั่นไม่ใช่พญาติเอ้า
ไม่ใช่พญาติแล้วมันคืออะไรอะคะ มันคือถุงสเปิร์ม คืออะไรอะ
สุจิของหมึกและสามารถทานได้
อ๋อโอเคสบายใจสบายใจ เออใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะถามอาจารย์ออสให้อีกครั้งหนึ่ง
ดีไหมคะเพื่อความสบายใจนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ มันคืออะไรนะฮะ

ชื่อไม่ค่อยเป็นมงคลแต่มันคือธรรมชาติที่เรากินกินกันนั่นแหละ ฮะ แหม อ้าว ค่ะ
ไปดูผมอ่านเรื่องราวแบบนี้แล้วเห็นผมหน้าตาขึงขังดุดันจริงจังแบบนี้
ผมอ่านเรื่องแบบนี้แล้วผมรู้สึก ซึ้งใจรู้สึกปราบปลื้มรู้สึกอะไรไปด้วยเพราะว่า